มาดูเหตุนี้ครับผู้เชี่ยวชาญและสัตวแพทย์นะครับ
ระดมกำลังเข้าช่วยดูแลลูกช้างป่าแรกเกิด

ซึ่งก็ถูกนำมาอนุบาลไว้ในจังหวัดชุมพร
แล้วก็เตรียมผลักดันให้กลับคืนสู่แม่ช้าง

น้ำหนักเกือบสองร้อยกิโลกรัมนะคุณ
ได้รับการช่วยเหลือนำมาเลี้ยงอนุบาลไว้
ในบริเวณที่ทำการกำนันตำบลตะโก
อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
หลังจากที่มันพลัดตกจากเขาสูงชัน
เมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
โดยนายจรรย์รุ่งช่วงกำนันตำบลตะโก
ตั้งชื่อให้เจ้าช้างน้อยว่าพังบุญมาก

ใช่ครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว
และชาวบ้านเข้าไปเจอช่วยเหลือเจ้าช้างน้อย
จนสามารถนำออกมาจากพื้นที่เชิงเขาสูงชันกว่า
เมตรนะคุณ ปลอดภัย และแม่ช้างยังไม่ยอมรับช้างน้อยเข้าโขลง
ที่มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวโอ้โหกินนมเยอะเลยดูสิ น่ารักจัง
ด้านของนายสุชาติโภชงนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษ
พร้อมด้วยทีมสัตวแพทย์สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
ก็เข้าตรวจสอบดูแลสุขภาพของเจ้าพังบุญมากนี้
โดยนายสุชาติบอกว่าเบื้องต้นต้องดูแลสุขภาพลูกช้างป่าให้แข็งแรงก่อน
จากนั้นก็จะนำลูกช้างไปไว้ที่หน่วยพิทักษ์ป่า

ไม่ให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ผูกพันต่อกัน
เดี๋ยวเขาจะไม่กลับไปหาแม่ในป่า

แล้วจะค่อยใช้วิธีการผลักดัน
ให้ลูกช้างกลับคืนไปหาแม่
และอยู่กับโขลงต่อไปให้ได้นะครับ

เสร็จปุ๊บเราก็จะตามหาฝูงช้างจุดนี้ซึ่งมีทีม ชุดตามช้างอยู่แล้วว่า
ทราบว่าอยู่ตรงไหนซึ่งคุยกันคร่าวก็คือว่า
มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่มันจะเดินลงมาเราอาจจะไปทำคอกที่มัน
ช้างพวก โตครับสามารถที่จะพังแล้วก็ ไปเอามันมาได้
นั่นคือความคาดหวังที่เราคิดไว้นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า
ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราก็อาจจะวางช้างไว้ที่จุดหนึ่งลูกช้าง
นะครับแล้วก็พยายามไล่ต้อนซึ่งมันก็ไล่ต้อนช้างโขลงนั้นนะครับให้เขาไปหาลูก
อันนั้นก็เป็นมาตรการหรือแนวทางที่คิดไว้
ด้านของนายสัตวแพทย์บุรชัดตันประดิษฐ์กลุ่มงานเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า
ก็เปิดเผยนะครับว่าจากการตรวจดูอาการของเจ้าพังบุญมาก
เรื่องต้นพบว่าพังบุญมากมีอาการท้องเสียเล็กน้อย
และมีแผลบริเวณช่องปากกับสดือจึงให้ยาป้องกันการอักเสบและติดเชื้อไว้แล้วครับ
ส่วนอาการบาดแผลจากการกลิ้งตกลงมาจากเขาสูงนั้น
พบเพียงเล็กน้อยซึ่งอาการโดยรวมถือว่าเป็นปกตินะครับ

ขณะนี้ทีมสัตวแพทย์อีกชุดจะคอยดูแลเฝ้าระวัง
กว่าลูกช้างจะแข็งแรงแล้วก็กลับสู่ป่านะลูกนะ

แต่ทีนี้ต้องแก้ปัญหาเรื่องที่แม่เขาอาจจะยังไม่ยอม

นั่นสิฮะเขาก็ต้องมีวิธีแล้วฮะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่อนุรักษ์และก็เจ้าหน้าที่สัตว์ป่าเขานะฮะ